คุณผู้ชมคะสำหรับปัญหาน้ำท่วมภาคใต้ที่เกิดขึ้นนะคะ
เฟซบุ๊คไทยรัฐค่ะเราขอเป็นสื่อกลาง
สะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวใต้
เพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นเราได้เปิดพื้นที่ตรงนี้แหละค่ะ
ให้พี่น้องชาวใต้ได้ส่งทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหว
เพื่อที่จะให้เรารวบรวมไปดูกันหน่อยนะคะ
ว่าแต่ละจุดแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง
จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ น้ำท่วมใครว่าดีกว่าฝนแล้งฉันว่า
ท่วมปีนี้ทุกคนล้วนมีแต่คราบน้ำตา
ที่นี่น้ำขึ้นบนหลังคา
น้ำตาไหลเคล้าสายชน
น้ำท่วมไต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสอง
เสียงพายุก้องเหมือนเสียงของมัจจุราชบน

ก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน
เพราะต้องพบกับความยากจน
ทุกคนหมดเนื้อสิ้นตัว
บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน
ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์
เหมือนกันไปทุกครอบครัว
ผืนนาก็ล่ม

เสียหายไปทั่
พี่จึงเหมือนคนหมดตัว
หมดตัวกันแล้วแก้วตา